ท่านผู้ชมครับไปที่นครศรีธรรมราชหน่อยนะฮะคุณป้าอายุหกสิบสามปีแล้ว
มาเข้าห้องน้ำกลางดึกเมื่อคืนนี้ เปิดประตูห้องน้ำเปิดฝาชะโครก
โอ้โหเจองูเห่าตัวเบอร์เลอร์ค่ะยาวเมตรกว่าค่ะ
มันนอนขดอยู่ป้าบอกว่าตกใจมันกลางดึกมันตีหนึ่งได้อะ
อ่าไม่รู้จะทำยังไงนี่ฮะปิดชักโคกปิดห้องน้ำนอนรอจนเช้
ค่ะ แล้วได้ปัสสาวะไหมล่ะ แล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ อืมลดหมดเลยฮะ
ผ้าถงผ้าถุงใส่มาเนี่ยฮะ ไม่กล้าเข้าห้องน้ำอะเนอะ
เรียบร้อยเลยฮะไม่กล้าฮะดูฮะตอนนั้นถ่ายภาพไว้ได้นะ
น่ากลัวค่ะ ดำเมื่อมเลยนะครับอ่าพอเช้าเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่มา
เจ้าหน้าที่มาไล่อยู่นานนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าพอเปิด
ฝาชะโครกมาแล้วเนี่ยไอ้งูตัวนี้มันไม่อยู่แล้วฮะ
ลองไล่ไปเรื่อยนะครับมันเลื้อยไปที่ท่อพักน้ำของชักโครกนะฮะ
อ่าต้องลื้อชักโครกออกมันก็เลื้อยหนีไปตามท่ออีก
ไปถึงนู่นบ่อเกลอะใช้เวลาอยู่ชั่วโมงได้
ถึงสามารถจับออกมาได้ฮะมาตรงนี้เลยนี่ครับ
อ่าแล้วก็จับขึ้นมาได้ตัวนี้ครับงูเห่านะฮะ
ยาวเมตรกว่าน้ำหนักสามกิโลกรัม เจ้าหน้าที่ก็เอาใส่ถุงอ่า
กระสอบถุงปุ๋ยนะครับแล้วก็เอาไปปล่อยตามธรรมชาติต่อ
นี่ก็อย่าเลื้อยกลับมาที่เดิมกันแล้วกัน
นี่นะฮะเจ้าของบ้านนะครับบอกว่าเมื่อคืนตอนตีหนึ่งก็ปวดปัสสาวะ
ก็ลุกขึ้นมาจะมาปัสสาวะที่ห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จเปิดฝาชักโครก
ก้มลงไปก่อนนะโชคดีนะดูก่อนนะเห็นงูฮะ
งูเห่าตัวใหญ่นอนขดอยู่ในชักโครกตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
ตอนนั้นยอมรับว่าฉี่ราดใส่ผ้าถุงเลยค่ะก็วิ่งออกจากห้องน้ำ
ปิดประตูห้องน้ำขังงูเอาไว้ไม่ให้มันเลื้อยออกมาข้างนอก
นอนไม่หลับทั้งคืนแต่ตอนนั้นก็กะว่ารอเช้าก่อนอืมอ่า
แล้วถึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบแล้วก็มาช่วยจับงูนี่ฮะ
เปิดไฟในในครัวกับเปิดห้องเปิดคว้าไว้แบบนี้ มันจะแท่งสว่างข้าวมามั่ง
ก็หันไปเลยมันเอ็นไปนั่นนี่ คือ ไอ้อื่นไม่มีแม่
ใครไม่เข้าห้องน้ำที่ ตัดสินใจวิ่งไปเอาตัวรับมาถ่ายรูป

ซึ่งบอกว่าเจ้ามัน ลงลงเอาไม้เอาไม้เนี้ยแงมแงมเลย
เห็นมันยังดำๆอยู่กระตัวหนุ่ย
โอ้โห นี่ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรื่องของบ้านคุณป้าเนี่ย
อันนี้เป็นสิ่งที่เตือนใจเตือนภัยกันได้นะฮะ
จะเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเนี่ยบางทีเรางวงเงีย
โดยเฉพาะบ้านตามต่างจังหวัดที่ห้องน้ำมันจะอยู่กับ
ท้ายบ้านหลังสวนอะไรพวกนี้นะครับ
เปิดดูก่อนก้มดูก่อนเจออย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โห

ภาคภูมิไม่บอกบ้านเลขที่หรืออะไรสักหน่อย
บ้านมากันเต็มเลยเมื่อเช้ามาดูบ้านเลขที่ของคุณป้า
แม้แต่อายกอายุก็มาดู
อายุ คุณป้านี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
บ้านเลขที่ก็มาดูความยาวของงูก็มาดู
งูยาวเมตรห้าสิบ สามกิโลได้ น้ำหนักงูก็มาดู
แต่วันนี้มันเพิ่งวันที่เท่าไหร่คุณเขียนมาสอนวันที่แปดเอง
จดไว้ก่อน อีกหลายวัน